พ่อทำร้ายลูกชายนะครับด้วยการเขี้ยนตี
แต่พ่อบอกว่าเป็นการตีเพื่อสั่งสอน
เพราะลูกชายเอาเรื่องของนมโรงเรียนไปขายอะไรอย่างนี้นะฮะ

เพราะว่าคนในโลกโซเชียลเขาก็แชร์ภาพของเด็ก
ที่มีแต่รอยเขี้ยนเต็มไปหมดเลยนะครับ
มาดูความคืบหน้ากรณีที่นายปากรพ่อวัย สี่สิบแปด ปี
ชาวตำบลกู่สวนแตงอำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษจังหวัดบุรีรำ
ทำร้ายน้องเติ้ลลูกชายวัยสิบขวบซึ่งเป็นลูกชายแท้
โดยผู้เป็นพ่อใช้ไม้เรียวเขี้ยนตี
จนเด็กมีรอยเขียวช้ำเต็มตัวเลยเป็นบาดแผลเต็มตัว
ทั้งที่แขนขาใบหน้าก็มีนะหูแล้วก็หลัง
บางจุดยังมีเลือดซึมออกมาอยู่เลยเพราะว่าเพิ่งจะถูกพ่อตีนะครับ
ผู้เป็นพ่ออ้างว่าที่ลงโทษลูกชายรุนแรงเพราะโกรธ

โกรธที่ลูกแอบเอานมโรงเรียนที่คุณครูแจกลูกไว้ให้ดื่ม
ในช่วงปิดเทอมแต่เด็กไม่ดื่มครับ
เอาไปขายและเอาเงินมาซื้อประทัดจุดเล่น
ซึ่งพ่อก็เลยโมโหตรงนี้แหละนะ
หนึ่งนมก็ไม่กิน
สองเอ๊ะทำไมถึงเอาไปขาย
และสามเอาไปซื้อประทัดมันอันตราย
พ่อก็เลยโมโหน้องเติ้ลนะครับ
จนตีน้องเติ้ลเต็มตัวไปหมดเลย

อยู่ที่โรงพยาบาลบ้านใหม่ชัยพฤษ
โดยมีคุณย่าคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ทีมข่าวของเราก็พูดคุยกับเด็กน้อยวัยสิบขวบ

รอยที่เห็นเกิดจากพ่อใช้ไม้เรียว
และใช้ไม้แขวนเสื้อเขี้ยนตีภายในบ้าน

ที่ผมแอบเอานมกล่องที่ทางโรงเรียนแจกให้ไว้ดื่มในช่วงปิดเทอม

ผมยอมรับนะว่าผมนำนมไปขายจริง
ก็ได้เงินมาเจ็ดสิบบาทแต่ผมอยากได้เงินมาเพราะอะไร
ผมอยากจะเอาเงินไปซื้อประทัดจุดเล่นกับเพื่อน
แล้วน้องเติ้ลก็ยังบอกว่าที่ผ่านมาถูกพ่อตีหลายครั้งแล้ว

ตอนนี้กลัวพ่อไม่กล้าจะกลับไปอยู่กับพ่อแล้วนะครับ
พ่อถามว่าน้องคือเหลือสาม
กล่อง โอ้เติ้ลเอาไปขาย แล้วก็เลยแล้วพ่อว่าไงเป็น หลวงพ่อก็ตีเลยครับ อืม พ่อเอาอย่างตีเขาดู เอาไม้ไผ่ แล้วก็ไม้เขียนเสื้อตามครับ เจ็บครับ ตี เจ็บปะล่ะ ตีหลายครั้งบ่ลูก ตีหลายครั้ง โกรธพ่อบ่ โกรธครับ คือตอนนี้เด็กกลัวเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยไปถามย่าของน้องเติ้ลบ้าง
คุณย่าภูนสุขอายุเจ็ดสิบสามแล้วนะคะ
ย่าเล่าให้ฟังบอกว่าพอหลานโดนพ่อตี

ย่าดูเนี่ยอุ้ยรอยเขียวช้ำมีแผลเต็มตัวเลย
ก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าหลานจะโดนลงโทษแรงขนาดนี้
ที่ผ่านมาคุณย่าบอกว่าเห็นลูกตีหลาน

เห็นลูกตีหลานหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้หนักเท่านี้ไง
ที่ผ่านมาเนี่ยเตือนแล้วแต่ก็ไม่ฟัง
แล้วทางคุณย่าของเด็กก็บอกว่า
เอาจริงนะลูกชายน่ะเป็นคนโมโหร้าย
ส่วนที่ต้องลงโทษหลานรุนแรงแบบนี้
ให้ตำรวจดำเนินการไปตามกฎหมายละกัน
ส่วนหลานเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาดูแลเอง
ถ้าเกิดว่าแม่เขาจะมารับหลานไปเลี้ยง

แต่ว่าขอนะขอให้แม่ดูแลหลานให้ดี

คือเรื่องนี้นะผู้เป็นพ่อก็บอกแบบนี้
ก็ไม่ได้เงินเลยพอรู้ว่าลูกแอบเอานมไปขาย
ทัดเล่น ผมโมโหครับ ผมยอมรับว่าผมแค่ตีสั่งสอนให้หลาบจ

รับที่ผ่านมาผมก็ใช้ไม้เรียวตีสั่งสอนหลายครั้งจริง
เพราะดื้อพูดไม่เชื่อฟังไปเที่ยวเล่นจนค่ำมืด

เรื่องนี้ทางตำรวจเองนะครับ
ทางสพบ้านใหม่ชัยพฤษจังหวัดบุรีรำเนี่ย

คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กาย
ส่วนจะสาหัสหรือไม่ก็ต้องรอผลการตรวจจากคุณหมออีกครั้ง
ซึ่งหลังจากสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะครับ

เนื่องจากผู้เป็นพ่อคนนี้ไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะหลบหนี

ต้องประสานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรำ
บ้านพักเด็กและครอบครัวแล้วก็ทีมสหวิชาชีพ
ในการที่จะสอบประคำเด็กแล้วก็ช่วยเหลือเด็กต่อไปนะครับ